ไม่รู้ว่าสาวเจนนี่งานนี้จะตอบว่ายังไงค่ะ

ค่ะ ทำอะไรคะ โอเค see you เออเพื่อน ใครอะเบบอะ
แม่สาว นานา เออ เบฟมาจากเบบีแปลว่าที่รักนะคะ เพื่อนแซวเบฟอะเรียก เบฟ
เวลาคนเป็นแฟนกันเนี่ยเขาจะเรียกกันอย่างนี้
สาวนานานี่ก็ชงดีดีเนาะคิดว่าอยู่ร้านกาแฟเออ
หลักฐานแน่นขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่รู้ว่ายังจะปากแข็งตั้งสถานะไฮโซกาแฟกึ้งเฉลิมชัย
บอกว่าเป็นแค่เพื่อนสนิทอยู่ไหมแต่เมื่อกี้สาวเจนนี่ก็บอกว่าเพื่อนนะ
สาวนานาบอกว่าใครอะเบฟอะเบฟอะบอกว่าเป็นเพื่อนเออ
เพื่อนเขาเรียกเบฟกันเหรอ เออเพื่อนเขาไม่เรียกเบฟเขาเรียกชื่อเรียกอะไรก็ว่ากันไป
แต่ว่าเบฟเนี่ยเขาใช้เรียกสำหรับคนที่รักกันนั่นเองนะคะคลิปที่ว่าเนี่ยคุณผู้ชมถูกโพสต์
โดยเพื่อนสุดซีนในกลุ่มนะคะคุณนานาไรบีน่าสงสัยคุณนานาเองก็อยากจะบอกให้โลกรู้แล้วล่ะ
บอกเออเพื่อนฉันมีความสุขขนาดไหนนะคะขณะที่กำลังอัดคลิปเนี่ยคุยกับสาวเจนนี่อยู่
อย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังกันไปเมื่อสักครู่นะคะอยู่ก็มีเสียงผู้ชาย
พูดขึ้นมาว่าเบฟเบฟก็เรียกสาวเจนนี่แหละว่าเบฟ
แล้วคุณเจนี่ก็ตอบรับ ตอบว่า see you อะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
นานาก็อดแซวไม่ได้ค่ะว่าใครกันนะเห็นแบบนี้คุณผู้ชมเดาไม่ยากหรอกว่าเป็นใครนะฮะ
เจ้าของเสียงนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนก็เป็นคุณกึ้งเฉลิมชัยคนดีคนเดิมเขาว่างั้น
ไปร่วมทริปเล่นสกีกันที่ประเทศญี่ปุ่นร่วมกับครอบครัวของนานาแล้วก็แอนอลิชากันแบบ
คู่ชู้ชื่นกันเลยทีเดียวถ้าใครไปเป็นขี้คู่นี้งานนี้เขาไม่ไปนะ
อันนี้เข้าไปครบคู่คุณนับดูสอง สี่ หก อะ อีกคนหนึ่งใครก็ไม่รู้อ๋อ หกคน หกคน เอาเพื่อน นั่นน่ะสินั่น น่ะสิเขาบอกเพื่อนเพื่อนเพื่อน
หลักฐานมัดแน่นขนาดนี้ไม่รู้ว่ากลับมาจากแดนซากุระครั้งนี้จะมีอีเวนต์ไหนนะคะ
ฉกนางเอกสายแบ๊วมาถามเรื่องนี้ได้เป็นงานแรกหรือเปล่า
อยากจะฟังคำตอบชัดแล้วว่าเบฟที่ว่าเนี่ยเป็นใคร

ดิฉันบอกเลยนะถ้าเกิดว่ามีใครมา เจาะแจ๊กกับเรามาจีบเราแล้วเรียกเบฟเนี่ยให้ระวังไว้ก่อนเลยคุณผู้ชม
คิดอีกแง่หนึ่งนะเพราะว่าผู้ชายบางทีเขาไม่จำชื่อไงคุณ

เรียกผิดก็เลยเรียกเวฟไปเหมือนกัน
รักที่รักเบบีอันนี้ระวังตัวให้ดีเลยคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าเขารักเรานะ

ที่รักคนนั้นก็ที่รัก คนนั้นก็ที่รักคนนี้ก็ที่รัก
อันนี้คิดแบบแง่ร้ายนะคะแต่ว่าของสาวเจนนี่เนี่ยคงไม่ใช่แบบแง่ที่ดิฉันคิดอย่างแน่นอน
อันนี้ต้องเป็นแง่ที่บอกว่ารักกันปานจะกลืน
ยังดีนะคุณนานามีแค่มีแค่เสียงนะไม่เห็นหน้าคนเรียกเบฟนะว่าใครเรียกนะ